สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะฝนที่ตกนะคะ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีค่ะทำให้รู้ว่าฤดูแล้งของประเทศไทยในปีนี้จะไม่หนักหนาสาหัสสากันเท่าไหร่จากปรากฏการณ์ลานิญาที่ทำให้มีฝนตกทั่วทั้งประเทศค่ะคุณผู้ชมภาคเหนือและก็ภาคอีสานค่ะระยะนี้มีฝนร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีลมแรงและลูกเห็บตก
พื้นที่ค่ะ อุณหภูมิอยู่ราวๆ ยี่สิบถึงสามสิบห้า องศาค่ะ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ระวังลมแรงนะคะ ฟ้าผ่าและลูกเห็บตก อุณหภูมิอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนมากกว่าฝั่งอันดามันค่ะคุณผู้ชม ประมาณร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิอยู่
ส่วนปีนี้ประชาชนก็สามารถออกมาชมดอกซากุระได้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ